ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนไม่ได้มีแต่เสื้อผ้าที่เขาออกมาขายออกมาจำหน่ายนะ
เป็นรูปสิ่งของมงคลต่างเอาใจสายมูเตลูเลยจ้า

แล้วคุณดูนะไอเดียเขาเก๋มากเขาปั้นสาระเป๋าถั่วเก๋รับเทศกาลตรุษจีน
ไม่ว่าจะเป็นรูปสาระเป๋ามังกรสาระเป๋าถุงเงินถุงทอง
สาระเป๋าทู่เอ่อส้มส้ม
ส้มมงคลสาระเป๋าทับทิมสาระเป๋าสิวท้อสาระเป๋าอุ้ยกระต่ายกอดน้ำเต้าสีทองอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลย เป็นรูปแบบมงคลที่ต้องมีนะ
ใช่เป็นมงคลของจีนนะคะนี่ถุงเงินถุงทองเห็นไหม
เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของตรุษจีนในปีนี้เลยเพราะว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายเห็นไหม
แล้วต้องมีน้องกระต่าย แบบนี้ มีน้องกระต่ายกอดน้ำเต้าทองด้วยนะคะ
รวมความเป็นสิริมงคลอยู่ในชุดเดียวกันไปเลยแถมบอกเลยว่าราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
เขาจะขายอยู่ที่ชุดละเก้าสิบเก้าบาทก็คือเริ่มต้นเก้าสิบเก้า
ถ้าใครแบบว่าอยากทำเยอะยิ่งใหญ่หลายชุดว่าไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มีสั่งได้เลยนะคะ
ถูกอกถูกใจชาวไทยเชื้อสายจีนและสายมูเตลูด้วยพากันสั่งเข้ามาเยอะมาก
เขาบอกออเดอร์เยอะมากคุณดูมังกรนี่ เห็นไหม สาระเปานะเนี่ยเขาบอกแต่ละชุดนะคะ โอ้โห นี่
ออเดอร์ล่วงหน้าเพราะว่าใช้เวลาทำขั้นต่ำประมาณสองชั่วโมง
คือต้องเข้าใจว่าสาระเป๋าเขาปั้นเองลูกต่อลูก

และที่สำคัญทางร้านเขาไม่ใช้วัตถุกันเสีย
ถ้าแช่เย็นนะแช่ตู้เย็นก็คือเก็บได้หนึ่งสัปดาห์

แล้วค่อยออกมาอุ่นทานอีกทีหนึ่งนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้
ทางร้านเขาปิ๊งไอเดียปั้นสละเป๋าของมงคล

จะแสดงถึงเรื่องของความเป็นสิริมงคล อำนาจบารมีต่าง
และปีนี้เป็นปีกระต่ายใช่ไหมคะเขาก็เลยปั้นสาระเป๋าชุดร่ำรวยปีเถาะขึ้นมา
ซึ่งนี่แหละหมายถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความเป็นมงคลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพโชคลาภวาสนาเงินทองมาครบครันเลยค่ะ
ใครสนใจชุดไหนอะไรยังไงหรือจะสั่งออเดอร์ล่วงหน้าก็โทรไปสอบถามได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าเป็นไอเดียการขายซาลาเปาที่เก๋ไก่มาก
ผมอยากให้มีเป็นไส้ไข่แดงเค็ม ลาวา พอบีออกมาเท่านั้นแหละนะ ลาวา นี่
โอ้โห เละเต็มมือฮะมันจะไหลออกมา อร่อย ต้องค่อย
ก็ค่อยกิน จริงก็คือไส้ก็จะแตกต่างกันออกไปแหละนะคะ
แต่ถ้าใครสนใจที่เป็นรูปร่างแบบสิ่งของมงคลต่างแบบนี้ก็เข้าไปดูกันได้ที่ เฟซบุ๊ค ของเขานะคะ
ร้านแหม่มสละเป๋าจ้า จ้ะ อืมทำให้ดูน่ากินอีกเยอะเลยนะคะ